โรงเรียนนี้หนูรัก
ต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
เกณฑ์ต่อชีวิต
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมารวมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก
มาเอาใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็กในแคมเปญพิเศษ
เกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุก
ครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรัก
จะพิเศษยิ่งกว่านั้นโดยตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
จะเป็นเรื่องราวที่นักเรียนและคุณครูจะมาร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้
เพื่อแก้ไขปัญหาของพวกเขา
โรงเรียนที่จะมาขอใช้โอกาสในวันนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีครับ
มาขอสู้เพื่อน้องชั้นอนุบาล
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

ห้อง

มันค่อนข้างที่จะทรุดโทรมครับเพราะว่ามันใช้มานานแล้วครับ
ไม่เอาอะกลับไปฉี่ที่บ้านดีกว่า

สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง นั้นตั้งอยู่
หมู่ที่ สิบ ตำบลนาเลิกนะครับอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่ง
ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ

โรงเรียนของผมอบอุ่น

เพราะว่าคุณครูใจดีแล้วก็สอนสนุกค่ะ
ครับก็ยกเว้นห้องน้ำอนุบาลตรงนี้ครับ
ชักโครกมันใหญ่ หนูก็ฉี่ข้างล่างเลย
เวลาพี่ล้างเขาก็ไม่ค่อยอยากจะล้างกันเท่าไหร่ครับ

คุณครูอะค่ะเขาจะจัดเวร

คุณครูวันนี้น้องทิ้งระเบิดอีกแล้ว

แล้วก็แบบเกี่ยงกันตลอดเลยค่ะ

ตอนสมัยก่อนมันเก่ากว่านี้ค่ะ
อันคือตอนนี้เขามีการปรับปรุงบำรุงแล้วค่ะ

แต่เป็นการปรับปรุงแค่ภายนอกค่ะ
ภายในก็คือยังชำรุดยังเหมือนเดิมค่ะ

แล้วมันก็แบบมีขนาดที่ไม่เหมาะ

โถส้วมมันสูงผมไม่ค่อยจะถึงครับ
คือจะเป็นห้องน้ำสำหรับเด็กประถมด้วยนะคะ
เด็กน้องเขาก็จะเข้าไม่สะดวก

ก็สิ่งสำคัญน่าจะเป็นห้องน้ำอะค่ะตอนนี้
สำหรับสิ่งที่โรงเรียนยังมีความต้องการ

ก็คือห้องน้ำสำหรับนักเรียน ชั้นระดับปฐมวัย
อยากให้น้องได้มีโถปัสสาวะที่ดีครับ
เพราะว่าโถปัสสาวะมันค่อนข้างสูง

ก็ไปหาฉี่ตามใต้ต้นไม้ตามอะไรอย่างนี้ครับ

ห้องน้ำมันไกลค่ะมันก็เสียเวลาเดิน

ก็แบบอาจมีอุจจาระตามทางค่ะ
ก็มีวันนั้นตอนช่วงเช้า

เขาก็คุณครูหนูปวดท้องเข้าห้องน้ำอย่างนี้ค่ะ

ก็เดินออกมาเอออยู่เต็มหน้าห้องแล้ว จริง
จริงก็เกิดขึ้นเกี่ยวกับระยะทางนะ
เพราะว่าจากห้องอนุบาลไปห้องน้ำก็ค่อนข้างไกล
เวลาน้องเลอะก็โรงเรียนไม่มีห้องอาบน้ำค่ะ
ก็ต้องไปอาบน้ำที่ห้องน้ำค่ะ
มันก็มันไม่ใช่ห้องอาบน้ำอะค่ะ

เราก็อยากจะมีห้องซักล้างนะคะ

คุณครูจะต้องพาน้อง
เขาไปล้างตัวข้างห้องน้ำ
มันก็จะยืนแก้ผ้าก็ข้างห้องน้ำอะค่ะ
พี่ผ่านไปผ่านมาก็หัวเราะอายมั่ง

อยากให้มีเป็นสัดส่วนนะคะ
คือตอนนั้นหนูเรียนอยู่ชั้นอนุบาลค่ะ

หนึ่งแล้วปวดฉี่มากค่ะ
ก็ไม่กล้าฉี่ที่ห้องน้ำอนุบาลค่ะ

แล้วมันก็เก่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ก็เลยต้องเก็บไว้ไปฉี่ที่บ้านค่ะ

แล้วก็ วอกแวกตลอดเวลา

น้องก็จะแบบกล้ากลัวกลัว
ไม่กล้าปิดประตูกลัวออกไม่ได้อะค่ะ

กรก็คือมันเก่าแล้ว

มันน่ากลัวค่ะเพราะมันมืดมาก
ถ้าเป็นเราเราก็คงกลัวมากค่ะ
ก็ในฐานะที่มีน้องอยู่อนุบาลนะคะ
ก็อยากให้มีห้องน้ำที่แบบปลอดภัยกว่านี้
แล้วก็สว่างแล้วก็เหมาะสมกับน้อง

แล้วก็มีสัดส่วนที่เหมาะกับน้องๆค่ะ
อยากได้โถส้วมแล้วก็ให้มันเตี้ยลงหน่อยครับ
หนูอยากให้มีห้องน้ำล้างตัวเป็นสัดส่วนเลยค่ะ
อยากให้น้องมีห้องน้ำที่ใช้สบายกว่าเดิมครับ
ถ้าได้ห้องน้ำใหม่เด็กก็คงชอบอะค่ะ
น่าจะเข้าบ่อยมาก
ก็จะทำความสะอาดทุกวันครับ
ถ้าได้ห้องน้ำใหม่ผมจะช่วยดูแลครับ

หนูก็จะภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้ช่วยน้องๆค่ะ
เด็กนักเรียนเราจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
คุณครูก็สบายใจนักเรียนก็สบายใจ

ก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเราเนี่ยอ่า

พี่จะเอาห้องน้ำมาให้น้องๆให้ได้นะคะ

พี่ก็ขอสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่และจะทำให้ดีที่สุดค่ะ

พี่จะสู้ให้เต็มที่ที่สุดเพื่อน้องๆนะคะ
ขอต้อนรับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ
บ้านเนินแร่ภัยบูลราชสงเคราะห์จังหวัดชนบุรีครับ

สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ
โรงเรียนของเรานี่ก็คือมีตั้งแต่อนุบาล
ใช่ค่ะมีอนุบาลประถมแล้วก็มัธยม

คน สามสิบ สามสิบสองคนค่ะ

ห้องน้ำนั่นจริงแล้วก็คือเป็นห้องน้ำของรุ่นพี่
คือโรงเรียนเราไม่มีห้องน้ำอนุบาลโดยเฉพาะ

ซึ่งมันมีกับโรงเรียนเราเนี่ยมานานแล้วนะคะ
เราก็เลยปรับปรุงให้น้องอนุบาลใช้

เริ่มใช้ห้องน้ำนี้ให้เป็นของอนุบาลมานานแค่ไหนแล้วครับครู

ปัญหาที่เราเจอมีอะไรบ้างครับคุณครูครับ
ปัญหาก็เด็กอนุบาลเขาจะตัวเล็กอะค่ะ
แล้วสุขภัณฑ์ต่างมันค่อนข้างจะใหญ่
เวลาเขาเข้าอย่างนี้ค่ะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่สะดวก
เวลาเขาเข้าก็กลัวแล้วก็เกร็งเวลาเข้าห้องน้ำอะค่ะ
แล้วก็โถสุขภัณฑ์โถฉี่โถอะไรก็โถจริงๆเลย โถ โถมันจะเก่า ก็ต้องใช้กันที่นั่นหมดเลย มีกี่ห้องครับปัจจุบันเนี้ยนะเฉพาะส่วนนั้นอะ สี่ห้อง แล้วก็จะมีโถใช่ค่ะ มีประมาณสี่ห้องค่ะ ใช่ค่ะ
ยืนฉี่ของเด็กผู้ชายอยู่ข้างหลัง แล้วจริงๆแล้วทางโรงเรียนเคยได้ได้มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ไหมฮะ อยู่ด้าน หลังค่ะ
ก็พยายามที่จะทำให้มันเตี้ยลงแล้วค่ะ

แล้วแต่เนี่ยคือคือเทให้มันให้มันให้โถส้วมมันแหละ
คือคุณครูก็หมายถึงยกพื้นขึ้นอย่างนี้เหรอ

เพราะว่าเด็กของเราตัวเล็กมากอะค่ะ

อยู่ไกลจากตัวอาคารเรียนด้วย

ก็ค่อนข้างบ่อยนะคะถ้าเป็นเด็กเล็กจะค่อนข้างบ่อย

เต็มกางเกงอย่างนั้นน่ะวันนั้นใครเป็นคนล้าง นี่ค่ะ พึ่งพึ่งจะล้างบ่อยเด็กเล็กที่สุด คุณพึ่ง โถเลยไหม ค่ะ ใช่ เต็มกางเก

ครูท่านอื่นอีกสามท่านเคยเจอปัญหาอะไรบ้างครับที่ต้องช่วยเหลือเด็กโดยเฉพาะน้องอนุบาล
ครับก็ผมเป็นครูประจำชั้นม .สาม นะครับ
ซึ่งบริเวณห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นม สาม
ที่เป็นเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งเด็กเขาก็จะมาบอกตลอดเลย

ว่าเจอสิ่งที่ สิ่งที่น้องเขาทิ้งไว้ให้
คือในเรื่องของชักโครกมันมันสูงนะครับ
เด็กเขาก็จะคิดว่าไม่ขึ้นละเราข้างล่างเลยดีกว่า

ครูเจครับอย่าน้อยหน้าเขาสิครู

ในส่วนของผมที่เจอนะครับจะ เป็น ครับ
เวลาเด็กขอไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้ครับ
แล้วในชั่วโมงพักจะปล่อยเด็กมาเข้าห้องน้ำพร้อมกัน
แล้วก็จะเข้าห้องน้ำลำบากคือต้องต่อคิวกันเข้า

จะทำให้เด็กของเราเนี่ยเข้าเรียนช้าแล้วก็จะเกินเวลา
เห็นบอกว่ามีบางคนด้วยเนี่ยเข้าไม่ได้จริงก็ต้องไปปล่อยข้างห้องน้ำห้องท่าอย่างนี้เหรอ?

ตอนผมเด็กผมก็ตัวเล็กครับผมก็ปัสสาวะไม่ถึงก็หย่อนใต้ต้นมะนาวครับ
ถึงว่าสิอีมะนาวลูกนั้นออกมาเปรี้ยวดีจริง
ยูทูปเคยเข้าห้องน้ำนี้ไหมลูก

เพราะว่าผมกำลังอืดเสร็จใช่ไหมครับ แล้วผมก็ ราดน้ำไปแล้วมันก็กระเด็นครับ แล้วก็จะลงแล้วมันก็ลื่นครับ

กล้าวตอนนี้กล้าวอยู่ปอะไรคะลูก

หนูเคยเจอปัญหากับห้องนี้ไหมห้องน้ำห้องนี้ลูก
หนูเคยเข้าแล้วก็โถฉี่ใหญ่ค่ะหนูเข้าไม่ถนัดค่ะ
มีใครเคยติดในห้องน้ำบ้างไหม
เอาล่ะมาแล้วน้องแต๊งเรามาแล้ว

หนูปวดท้องแล้วหนูก็กำลังจะเข้าไป แล้วมันก็ปวดไม่ออก

ที่หนูเคาะประตูแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยแล้ว
หนูเอาแบบวันนั้นเลยสมมุติว่าหนูอยู่ในห้องน้ำอยู่ตอนนี้หนูตะโกนแค่ไหนหนูร้องดังแค่ไหนไหนลองดิ

รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำอีกห้องหนึ่งแล้วก็ปีนเข้าไปช่วยน้องครับ
วันนี้นะถ้าเผื่อว่าไม่มีพี่หมัดคนนี้นะ
ป่านนี้แต๊งไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นพี่หมัดมีพระคุณต่อแต๊งมากเลยลูก

ครูบีครูดีมและครูเจบอกแล้วบอกว่าเด็กรุ่นพี่เขาก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบใช่ไหมลูก

น้องเมย์มีหน้าที่ทำอะไรลูก
คุณครูก็จะแบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่ม
กลุ่มละประมาณห้าคนค่ะก็จะสลับกันอาทิตย์
เวรละหนึ่งอาทิตย์ค่ะก็คือทำหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยน

ใช่ค่ะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
รุ่นพี่คนไหนที่เล่าให้กับทีมงานฟังที่บอกว่าเจอเวรแล้วก็

เฉพาะวันศุกร์น้องน้องถ่ายเอาไว้
ครับตอนเย็นเลิกเรียนเขาถ่ายเอาไว้
แล้วทีนี้มันเป็นวันหยุดสี่วันครับ
แล้วพอเปิดมาแล้วแบบว่าเขาถ่ายไว้ที่พื้นนะครับ

รู้สึกยังไงบ้างที่ในฐานะเราเป็นรุ่นพี่นะลูก
แล้วต้องเห็นน้องเนี่ยใช้ห้องน้ำ

คือน้องขึ้นไปนั่งก็ต้องอ้าขานั่งแห่ค่ะ

บางทีกรมันก็แข็งมันก็แกะออกยาก

ครูครับวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต

ค่ะก็เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำอนุบาลค่ะที่เราต้องการ มากที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เป็นห้องอะไรบ้างครับห้องแบ่งโซนหญิงของผู้หญิงผู้ชายไหม

ใช่ค่ะมีห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ห้องน้ำผู้ชาย
แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ
นะครับก็แยกกันไปแต่เป็นของเด็กเล็กนะครับ

เอาละวันนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองพร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วผมและทีมงานขอเป็นกำลังใจในนามสิทธิ์เก่าของไทยรัฐวิทยาด้วยครับ

คุณผู้ชมครับห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยนะครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเด็กโดยเฉพาะเด็กตัวเล็กชั้นอนุบาล
เรามาเป็นกำลังใจและร่วมรุ้นให้กับคุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง จากจังหวัดชนบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อในช่วงหน้าเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ
ต่อชีวิต
นาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่จะมาสู้เพื่อห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อนะครับรับห้องน้ำเด็กจำนวนสองห้อง
ตอบถูกสองข้อรับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
ตอบถูกสามข้อรับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
และห้องอาบน้ำเด็กจำนวนหนึ่งห้อง
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อในวันนี้นะครับ
รับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
และห้องอาบน้ำเด็กจำนวนสองห้องไปเลย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญครูพึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แล้วก็คำถามอย่างที่บอกนะครับว่าเราออกแบบคำถามมาเนี่ย
เพื่อให้สอดคล้องกับคุณครูและนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องภายในโรงเรียนของเรานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ตักไข่ใส่ถาด เรื่องที่สี่ใบเฟิร์นพิมชนก เรื่องที่ห้าอำเภอพนัสนิคม ข้อที่หนึ่งค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สองค่ะ
เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบ

ห้องอนุบาลครูติดกับห้องอะไร
ทางซ้ายก็จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ
ทางขวาจะเป็นห้องอนุบาลสามค่ะ

มีภาพวาดเกี่ยวกับการละเล่นไทยอยู่เหรอฮะ

แต่ละหน้าห้องก็จะมีภาพกิจกรรม

คุณครูครับสมาธิดีนะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพวาดที่อยู่ข้างห้องวิทยาศาสตร์
คือภาพการละเล่นชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งลิงชิงหลัก
ตัวเลือกที่สองรีรีข้าวสาร
ตัวเลือกที่สามกาฟักไข่
ตัวเลือกที่สี่ขี่ม้าก้านกล้วย
ตั้งแต่หน้าอาคารทุกห้องอะค่ะ
ก็จะมีภาพวาดเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะ
ซึ่งภาพที่ได้ตอบคำถามก็คืออยู่ใก

ข้อหนึ่งค่ะ ลิงชิงหลักค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับลิงชิงหลักครับ

ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเมย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเมย์ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องเกมส่งต่อความห่วงใย

อำเภอพนัสนิคมค่ะ

เชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อำเภอพนัฐนิคมเนี่ยจริงแล้วมีสถานท่องเที่ยวไหม?

ก็มีตลาดน้ำสามวังค่ะ

แล้วก็จักษานใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
พร้อมไหมคะกับอำเภอพนัฐนิคม

พร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ วังน้ำใด ไม่ได้ไหลผ่านตลาดน้ำสามวัง ตัวเลือก
ที่หนึ่งวังหิน ตัวเลือกที่สองวังทอง ตัวเลือกที่สามวังโมก ตัวเลือกที่สี่วังตะเคียน ตลาดน้ำสามวังก็เปิดมาประมาณ
ปีแล้วค่ะ หน้าทางเข้าก็จะมีป้ายบอกรายละเอียดค่ะว่าตลาดนี้มีที่มาอย่างไรค่ะ
แล้วก็หนูก็ไปมาประมาณ สองสาม ครั้งแต่ก็ไม่เคยอ่านค่ะ

ตัวเลือกที่สามวังโมกครับ
เมย์ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้วันลบขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเกมส่งต่อความห่วงใย เกมตักไข่ใส่ถาดและใบเฟิร์นพิมชนก
เอาเกมส่งต่อความห่วงใยค่ะ เกมส่งต่อความห่วงใยครับ
ขอเชิญวันลบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โรงเรียนเราอะลูกเวลาที่มีเทศกาลชอบไหม

ทำไมถึงชอบงานวันเด็กของโรงเรียน
ก็มีผู้ปกครองเขาเอาอาหารมาเลี้ยงครับแล้วก็มีเกมมีอะไรให้เล่นก็ดีครับชอบ
ลบไม่ได้เป็นคนเห็นแกกินใช่ไหมลูก

คือมันก็จะมีขนมหลากหลายอะไรอย่างนี้แล้วมีเกมให้เล่นไหม

เออแล้วเคยเล่นเกมคาบหลอดเอาหนังสติ๊กส่งคล้องต่อต่อกันไปหรือเปล่า

เล่นได้ไหมถ้าเขาให้เล่นเกมนี้วันนี้

ส่งต่อความห่วงใยนะครับพร้อมไหมลูก

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ขอเชิญบนเวทีเลยครับขอเชิญครับขอเชิญครับ
ทำเพื่อโรงเรียนของเรานะเกมในวันนี้นะครับ
กติกาอีกสักรอบนึงนะครับ

ส่งต่อห่วงด้วยหลอด
และนำไปคล้องที่ก้านจำนวนสิบสองห่วง
ภายในเวลาสามนาที
ที่รายการให้มาก็น่าสนุกดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปที่นี่ค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ถูก
เ
เร็ว
เร็ว
เร็วใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปไป เออเออเออไปไป ยืนสูง

นาทีข้อนี้

ถึงภารกิจนี้นะครับเด็กน้อยทำ
ได้อ้าวขอบคุณน้องทุกคนมากครับ

จำที่ วันลบครับ

เป็นคนต่อไปครับลูก น้องกล้าวครับ

ตักไข่ใส่ถาดครับ

ธิความนิ่ง พร้อมไหมครับลูก ถ้าพร้อม ค่ะ พร้อมค่ะ

แผงไข่อยู่ข้างหน้านะลูกแล้วก็มีระคังหนึ่งใบ
ข้างหลังนู่นไข่เต็มเลย ตอนนี้เราเล่นคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เอาใครเล่นบ้างล่ะ

อันนี้

เชิญเลยครับด้านหน้าเวทีครับลูกมา

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตักไข่ใส่แผงจำนวนสามแผงภายในเวลาสามนาที
หนูเคยช่วยแม่ทอดไข่เจียวอย่างเดียวค่ะ

พร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มครับ
เร็วหน่อยลูกเวลามันเดินเร็วมาก

ก้อนเดิน
หมื่นหนึ่ง

นี่ก็คือเกมของเด็กน้อยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า
เด็กน้อยมาช่วยกันในวันนี้เพื่อโรงเรียนของเขา
เชียร์กันว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อนะครับ
แล้วก็จะสามารถพิชิตห้องน้ำทั้งหมดหกห้องได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจด้วยในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เกมต่อชีวิต
ถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองนะครับ
จากจังหวัดชนบุรีจะได้รับห้องน้ำและห้องอาบน้ำ
สำหรับเด็กชั้นอนุบาลไปได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อนะครับรับห้องน้ำเด็กจำนวนสองห้อง
ตอบถูกสองข้อรับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
ตอบถูกสามข้อรับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้องและห้องอาบน้ำเด็กจำนวนหนึ่งห้อง
แต่ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อนะครับรับไปเลยครับ
ห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้องและห้องอาบน้ำเด็กอีกสองห้องรวมเป็นหกห้อง
พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องเกมส่งต่อความห่วงใยครับ
น้องบางคนเขาก็ไปอึใส่พื้นเนี่ยครับเวลาพี่ล้างเขาก็ไม่ค่อยอยากจะล้างกันเท่าไหร่ครับ
มันแบบมันขี้เดียดครับมันเหม็นแล้วมันก็ติด
มันค่อนข้างที่จะซุดโทรมครับเพราะว่ามันใช้มานานแล้วครับ
อยากให้น้องได้มีโถปัสสาวะที่ดีครับเพราะว่าโถปัสสาวะมันค่อนข้างสูงแล้วน้องเขาตัวเล็ก
บางทีเขาก็ไม่อยากเข้าก็ไปหาฉี่ตามใต้ต้นไม้ตามอะไรอย่างนี้ครับมันก็ไม่ค่อยดีครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือส่งต่อห่วงด้วยหลอด
แล้วนำไปคล้องที่ก้านจำนวนสิบสองห่วง
ภายในเวลาสามนาที น้องลบ ทำได้หรือไม่ได้ครับ

น้องนกและเพื่อนใช้เวลาไปทั้งสิ้น
สองนาทียี่สิบหกวินาที

เพราะฉะนั้นข้อแรกทำไปได้แล้ว
อย่างที่สัญญากันเอาไว้นะครับว่ารับ
ห้องน้ำเด็กจำนวนสองห้อง
เอาล่ะไม่อยากให้พลาดแม้แต่ข้อเดียว

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองครับ
ห้องน้ำมันไกลค่ะมันก็เสียเวลาเดิน

ก็แบบอาจมีอุจจาระตามทางค่ะ
ก็มีวันนั้นตอนช่วงเช้าเพื่อนกำลังทำแบบฝึกหัดอยู่
เขาก็คุณครูหนูปวดท้องเข้าห้องน้ำอย่างนี้ค่ะ
สักแป๊บหนึ่งเนี้ยเดินมาหน้าประตูแล้วบอกว่า
คุณครูไม่ทันเขาก็บอก
ก็เดินออกมาเอออยู่เต็มหน้าห้องแล้ว
ถ้าได้ห้องน้ำใหม่เด็กก็คงชอบอะค่ะน่าจะเข้าบ่อยมาก

ภาพวาดที่อยู่ข้างห้องวิทยาศาสตร์คือภาพการละเล่นชนิดใด
ข้อหนึ่งค่ะลิงชิงหลักค่ะ

อย่างที่บอกเอาไว้นะครับถ้าเราจะลุ้นรางวัลสูงสุดห้องน้ำทั้งหมดหกห้องเนี่ย

ถูกครับ
ลิงชิงหลักนะครับก็คือการละเล่นของไทยอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตอบถูกไปแล้วสองข้อนะครับ
รับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง

ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะสามารถคว้ากลับไปได้หรือไม่นะครับ
ในวันนี้ก็อยากให้ได้จริงนะครับ
จากเรื่องเกมตักไข่ใส่ถาด
มันไม่น่าเข้าอะค่ะ
แล้วเวลาน้องเข้าไปน้องก็จะแบบกล้ากล้ากลัวกลัว
ไม่กล้าปิดประตูกลัวออกไม่ได้อะค่ะ
หนูอยากให้มีห้องน้ำล้างตัวเป็นสัดส่วนเลยค่ะ
หนูก็จะภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้ช่วยน้องๆค่ะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ตักไข่ไก่ใส่แผงจำนวนสามแผงภายในเวลาสามนาที
กล้าวและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ

ว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีห้าสิบเก้าวินาที
ทำไปได้แล้วสามข้อนะครับ
รับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
และห้องอาบน้ำอีกจำนวนหนึ่งห้อง

ถ้าทำได้นี่หมายถึงว่าได้คว้ารางวัลสูงสุดไปเลยนะครับ

คือเรื่องอำเภอพนัฐนิคมครับ

ก็เคยมีรุ่นน้องไปห้องน้ำแล้วเปิดประตูไม่ได้
เพราะว่ากรก็คือมันเก่าแล้วมันก็ขึ้นสนิมมันก็เปิดยาก

มันน่ากลัวค่ะเพราะมันมืดมาก
ถ้าเป็นเราเราก็คงกลัวมากค่ะ
ก็ในฐานะที่มีน้องอยู่อนุบาลนะคะ
ก็อยากให้มีห้องน้ำที่แบบปลอดภัยกว่านี้
แล้วก็สว่างแล้วก็เหมาะสมกับน้อง

วังน้ำใดไม่ได้ไหลผ่านตลาดน้ำสามวัง

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

วังทองไม่ได้ไหลผ่านตลาดน้ำสามวังนะครับ
วังที่น้ำไหลผ่านตลาดน้ำสามวังก็คือ
วังหินวังโมกและวังตะเคียน

จะถึงความฝันแล้วเนอะคุณครู

ขาดห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้อง

เอางี้ดีกว่า

ในการคว้ารางวัลสูงสุดนั่นก็

ถ้าเกิดว่าน้องร่วมกันทำภารกิจนี้

ไม่ได้ให้มานั่งนับลูกบอลแต่อย่างใด
มันจะมีลูกกุญแจอยู่ในนี้ครับ
เพื่อนำไปขายตู้รางวัลสูงสุดนั่นเอง

หรือจะมาเท่าที่คิดว่า

ขอบอกเลยนะครับว่าในนี้มีดอกกุญแจทั้งหมดเนี่ย

มาขายตู้รางวัลสูงสุดให้ออก
และตัวแทนทั้งห้าคนเป็นใครยกมือครับ

สำหรับรางวัลสูงสุดของโรงเรียนเรานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

ใครลูกใครเป็นคนส่งดอกกุญแจลูกกุญแจนี้มา

รับห้องน้ำเด็กจำนวนสี่ห้อง
และห้องอาบน้ำเด็กอีกจำนวนสองห้อง

ทำไปได้แล้วสำเร็จแล้วครับวันนี้ดีใจด้วยครับ
และผู้สนับสนุนใจดีที่สุดก็คือ
สนับสนุนห้องน้ำสำหรับเด็กชั้นอนุบาล
ให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง จังหวัดชลบุรี
มูลค่าไม่น้อยเลยครับรวมทั้งสิ้นสองแสนบาท

วันนี้ดีใจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดอยากจะช่วยดูแลโรงเรียนนะครับ
ก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้โดยตรงนะครับ

ร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิไทยรัฐ
เพื่อสนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศไทยของเราเลยในวันนี้นะครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องทุกคนที่มาร่วมรายการด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยครับ

คุณผู้ชมครับสามารถติดตามความน่ารักความสามัคคีของคุณครูและเด็กนักเรียนได้จากโรงเรียนต่างๆในเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
และครั้งหน้าครับจะเป็นโรงเรียนอะไรจากจังหวัดไหนและพวกเขาต้องการอะไรพลาดไม่ได้
อาคารเรียนที่กลายเป็นภัยใกล้ตัว

ฝ้ามันพังชายคาหลุดค่ะ
กลัวไม้มันจะหล่นลงมาแล้วแบบถ้าเผื่อน้องน้องเกิดอันตรายได้ค่ะ
พื้นปูนมันแตกอะครับมันแตกแล้วมันต่างระดับบางคนก็เข่าแตกข้อศอกแตก
คือถ้าช่วงฝนตกคืองูมันหนีน้ำ
แล้วก็ตะขาบเนี่ยมันก็จะมาจากรอยแตก
การรวมพลังเพื่อหาทุนปรับปรุงอาคาร

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

หนูรัก